ใครไปสยามรถจะติดหน่อยนะ

คนเยอะไหม มากเลย
ติดเป็นชั่วโมง ทำไมทำไมติดอะ

ไม่จัดมาสามปีโควิดระบาด

กลัวแบบว่าจะมีเหตุการณ์ชุลมูลอย่างนี้เนอ

ศิลปินมาห้าเวที

คุณผู้ชมครับไปแออัดอยู่ที่นั่นนะ
แล้วก็รอชมศิลปินที่ตัวเองชอบใช่ไหม

แน่นสองร้อนสามหายใจไม่ออก

โศกนาฏกรรมแบบอีแทวรนะฮะโอ้โห

ไปตรงนั้นพอดีแล้วก็ถ่ายภาพ

วันนี้ยังมีอีกวันจะเริ่มตั้งแต่บ่ายสองยันห้าทุ่ม
ผู้จัดก็เขาก็มีมาตรการป้องกันเหตุ

แล้วก็ขอความร่วมมือนะครับผู้ร่วมงานนะครับ

ไม่แบบว่าแห่วิ่งกันไป

มีการปิดการจราจรอะใครถ้ามีความจำเป็น จะต้องผ่านสยามนะฮะจะไปแถวจุฬามาบุญคลองปทุมวันก็วางแผนสักนิดนึง เออ ค่ะ รถไฟฟ้าไหม เดินทางได้นะ เออ
บ่ายสองถึงห้าทุ่มวันนี้เขาจัดกันอีกวันนะ
คุณผู้ชมแล้วก็มีการปรับพื้นที่ให้น้องวัยรุ่น
มาโชว์ความสามารถกันก่อนหน้านี้กันหลายครั้งแล้วด้วย

พี่หยามอะไรวะพี่